ที่ก่อนหน้านี้น้องป่วยเป็นโรคมะเร็งในต่อมน้ำเหลืองนั่นเอง
ผ่านการทำคีโมมาแล้วนะคะถึงสามครั้ง
สุดข้ามปีใหม่มาแล้วอาการน้องดีขึ้นหรือเปล่า
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้มีการโทรหาครอบครัวของน้อง

เพราะว่าก่อนหน้านี้จากการรักษาส่งผลข้างเคียงทางด้านอารมณ์
ก็คือน้องมีอาการซึมเศร้าไม่ค่อยร่าเริงค่ะ

รวมไปถึงเล่นของเล่นอะไรแบบนี้น้อยลงด้วย
ต้องเข้าใจด้วยนะคุณว่าน้องเด็กมากเพราะว่าอายุเพิ่งสองขวบเอง
อย่างที่บอกไปว่าเราโทรไปสอบถามอาการเพิ่มเติม
คุณพ่อน้องสกายบอกว่าในวันนี้ค่ะ
ว่ามีการลามไปยังจุดอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า
พร้อมกับจะเข้ารับการให้คีโมครั้งที่สี่
วันที่ สิบสอง มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ
อาการโดยรวมของน้องตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วนะคะ
แผลเป็นด้านนอกที่เกิดจากการให้คีโมที่ผ่านมา

แต่สิ่งที่ครอบครัวกังวลอยู่ยังก็เป็นเรื่องของการเดิน
เพราะว่าน้องนอนติดเตียงอยู่นานนั่นเอง

อย่างที่บอกไปว่าน้องไม่สามารถทำกายภาพได้นะคะตอนแรก
ซึ่งคุณหมอกายภาพก็เพิ่งจะกำหนดตารางในการทำกายภาพค่ะ
จะเริ่มทำในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นครั้งแรกนะคะก็

ก็คอยดูแลแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ
เพราะเชื่อเหลือเกินว่าคุณหมอทำเต็มที่อย่างแน่นอน
แล้วก็น้องเองก็น่าจะกลับมาสดใสได้อีกครั้งอย่างแน่นอน
เล็กนิดเดียวแต่หัวใจเนี่ยแกร่งสุดเลย จริง